ไปต่อกันที่เรื่องศัลยกรรมอีกแล้ว
กระแสข่าวแบบนี้ไม่มีวันเบื่อจริงนะคะสำหรับโลกบันเทิง
ล่าสุดก็นักร้องสาวเมทัลสุขขาวแล้วค่ะ
โดนดีอีกแล้วบอกว่าโอ้โหจะคบข้างหวานใจหล่อได้
หน้าตาก็ต้องสวยขึ้นถูกไหมคะ
ก็มีหลายคนสังเกตว่าเธอสวยขึ้นน่าจะไปพึ่งมีดหมอมาเหมือนกัน

สำหรับหวานใจนักร้องหล่อขั้นเทพเมธันสุขขาว

ว่าเธอเนี่ยไปพึ่งมีดหมอมาในการโมหน้ามาใหม่นะ
แกะนู่นเลาะนี่เสริมนั่นนะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าไม่เคยเลยไม่เคยคิดที่จะทำ
และถ้าทำแล้วทำมาทั้งหมดได้เท่าที่หน้าเธอเป็นอยู่ทุกวันนี้

ประมาณว่าก็ยังไม่ได้สวยขนาดนั้นเธอว่าอย่างนั้นนะคะ
หน้าเธอเนี่ยธรรมชาติล้วนทุกจุดเลย
ส่วนเรื่องของการไปร่วมงานครั้งแรกกับที่ญี่ปุ่นนะคะ
บอกว่าได้รับการต้อนรับที่ดีมาก
แล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสด้วย
ส่วนเรื่องที่จะมีการเซ็นสัญญาเป็นนางแบบประจำเลยหรือเปล่า
เจ้าตัวบอกว่าขอดูรายละเอียดข้อตกลงกันก่อน
ถ้าทำทุกอย่างแล้วมันโอเคเธอก็จะโอเคยินดีด้วยค่ะ
คือถ้าคือถ้าทำก็คงแบบเป๊ะกว่านี้
คือก็ยังหน้าไม่เป๊ะเหมือนเดิมมันอยู่ที่แต่งหน้าทำผม
คือที่บ้านไม่อยากให้ทำด้วยแล้วก็พี่โดมเองก็ไม่ชอบ

เขาเรียกว่าอะไรมันอยู่ในขั้นตอนกระบวนการอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
คือก็เหมือนคุยเรื่องสัญญาอะไรอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไปถ่ายมาแล้วบ้างแล้วค่ะ
เป็นแบบเล็กน้อยเหมือนลองเชิงอะไรอย่างนี้ค่ะ

เหมือนเกือบจะต้องไปเกือบทุกเดือนอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่โดมเขาก็ไม่ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแต่ว่าเขาก็
เขาก็เหมือนกลัวว่าแบบเหมือนตัวเขาเองก็อาจจะมีงานยุ่งด้วยอะไรอย่างนี้
กลัวว่าเดี๋ยวจะแบบไม่ค่อยได้เจอกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
จริงตั้งแต่ปีที่แล้วนะที่เคยได้สัมภาษณ์น้องเมทอน
น้องเมธันได้เคยเอาบอกเอาไว้ว่าคือจะมีข่าวดีกับทางประเทศญี่ปุ่น
แต่ไม่ใช่แค่เรื่องถ่ายแบบแต่อันนั้นน่าจะพับโครงการไปแล้วแหละ
เพราะว่าเหมือนเป็นศิลปินที่นู่นเลย
ก็ต้องให้กำลังใจเธอด้วยละกันสำหรับการถ่ายแบบเอสคาวาอิ
ในไทยก็มีนะนิตยสารเอสคาวาอิ
ส่วนความสัมพันธ์กับนักร้องหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำนะครับ
ท่านบอกว่าช่วงนี้ฝ่ายชายมีเวลาให้มากขึ้น
แล้วก็มาเจอกันบ่อยเพราะว่าไม่ได้เข้าป่า
อันนี้พี่โดมหรือพี่ติ๊กเกด พี่โดมนะไม่ได้เข้าป่า
ส่วนเรื่องแพลนการแต่งงานเธอก็บอกว่ามีคุยกันบ้าง
แต่ตัวเธอเองยังไม่พร้อมในตอนนี้ค่ะ
ถ้าพี่โดมมีเวลาว่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
ก็จะพยายามมาเจอกันทานข้าวอะไรเล็กน้อยอยู่แล้วอะค่ะ

แล้วหนูเองก็แบบเหมือนยังอายุยังไม่เยอะมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

เท่าที่เคยไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปใกล้ชิดกับเธอกับครอบครัวเนี่ย
ต้องบอกว่าเบ้าหน้าน้องพูดจริงของจริงล้วน
ไม่ได้ทำอะไรเลยคุณผู้ชมอันนี้ยืนยันได้
น้องสวยธรรมชาติน่ารักใสวัยรุ่นชอบนะคะ

พี่โดมบอกแล้วอย่าไปทำ อย่าไปทำ นะคะ